มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขากลับมาจากอินโดนีเซีย
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่การกักตัวในสถานที่ของรัฐ

วันนี้ครบสิบสี่วันแล้ว ค่ะ

แต่เขาเริ่มเขามีไข้แล้วเขากังวลใจกลัวว่าจะป่วยโควิดสิบเก้า

ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
กระโดดลงมาจากชั้นแปดของโรงพยาบาล
ค่ะเหมือนกับว่ารอลุ้นผลคือคุณหมอตรวจแล้วผลออกมาแล้ว

ท่านที่ต้องอยู่ในช่วงของการกักตัวเนี่ย
ในสถานที่ของรัฐหรือว่ากักตัวอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่
ท่านต้องมีกำลังใจแล้วอย่าท้อนะฮะ

ส่วนผู้ชายคนนี้อาจจะมีเหตุผลอะไรอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันต่อนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพสำโรงใต้แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู

ไปตรวจสอบสภาพศพของนายอับดุลเลาะที่เป็นชาวนราธิวาสวัยห้าสิบเอ็ดปี
นี่ฮะ เขาตกลงมาจากชั้นแปดนะฮะแล้วร่างไปกระแทก
พื้นริมระเบียงชั้นสองของอาคารในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ทั้งที่ความจริงวันนี้เนี่ยจะครบสิบสี่วันแล้วนะฮะ
ของการกักตัว หลังจากเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
วันของการกักตัวหาเชื้อโควิดสิบเก้า
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เช้าวันนี้ญาติของนายอับดุลเลาะที่เสียชีวิต
เดินทางมาติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาล
ธิวาส ก็ได้บอกกับทางทีมแพทย์ว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
คาดว่าอาจจะมีอาการกำเริบของอาการป่วยทางจิต
ที่ผู้ตายเองเขาก็มีอาการนี้อยู่ด้วย
นี่นะฮะที่ญาติญาติบอกกับทางทีมแพทย์ที่โรงพยาบาล

นายแพทย์อาจินชลพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันราชประชาสมาสัย
เปิดเผยข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอินโดนีเซีย
ไปประกอบกิจกรรมทางศาสนาที่นั่นมา
ก็กลับมาทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็แน่นอนว่าตามหลักเกณฑ์ตามมาตรการของทางการไทยในขณะนี้
ผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็ต้องเข้าสู่การกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันในสถานที่ของรัฐ

ซึ่งนายอับดุลเลาะ ครบกำหนดการกักตัว

เช้าวันนี้สิบสามเมษายนเนี่ยจะกลับบ้านที่นราธิวาสแล้ว

การตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าของนายอับดุลเลาะห์นั้นผลเป็นลบ

โดยในช่วงของการกักตัวนะครับ
นายอับดุลเลาะพักอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาล
ร่วมกับผู้ถูกกักตัวอีกสี่คน
ซึ่งทางโรงพยาบาลมีห้องกักตัวอยู่สองห้อง
ก็เลยแบ่งเป็นห้องนึงเนี่ยสามคนอีกห้องนึงสองคน
ผู้ตายอยู่กับเพื่อนร่วมห้องอีกคนนึงเขาอยู่ห้องสองคน
แผนผังของอาคารที่เป็นอาคารบนชั้นแปดที่เขาอยู่นะครับ
จะเห็นได้ว่ามีโต๊ะพยาบาลซึ่งจะมีพยาบาลเวรอยู่สามคน
อยู่ใกล้กับโถงที่มีลิฟต์แล้วก็หน้าต่างที่เป็นจุดที่เขากระโดดลงมา
ซึ่งเป็นบานเลื่อนด้านขวาสุดนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
แผนผังของห้องที่เกิดเหตุจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย
ผู้ตายอยู่ในห้องปลอดเชื้อซึ่งทางโรงพยาบาลได้เตรียมเอาไว้
ในห้องมีผู้ถูกกักตัวอยู่นะฮะทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะครับ
ระหว่างนั้นผู้ตายได้เกิดการคลุมคลั่งอารวาสขึ้น
ผู้ที่ร่วมกักตัวต้องไล่ออกมาจากห้องแล้วก็ล็อกประตูจากด้านใน
ไม่ให้ผู้ตายเนี่ยเข้ามาในห้องเพราะว่าเขาเกรงกันว่าจะเกิดอันตราย
ผู้ตายก็อาจจะเกิดความเครียดนะช่วงเวลานั้นก็เลยไปทุบทำลายข้าวของ
พยาบาลเวรที่อยู่เวรก็ต้องเข้ามาห้ามแต่ก็เอาไม่อยู่
เนื่องจากพยาบาลเวรเขาก็ผู้หญิงกันหมดนะฮะก็ต้องไปเรียกเจ้าหน้าที่รอปภให้ขึ้นมาช่วย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์พูดคุยปลอบใจ
แต่ว่านายอับดุลเลาะกลับวิ่งไปที่ตรงจุดที่เป็นบานเลื่อนหน้าต่างแล้วก็ปีนขึ้นไป
แล้วกระโดดลงมาซึ่งนั่นคือชั้นแปดนะฮะก่อนจะไปตกอยู่ที่ระเบียงชั้น๒
ของอาคารที่อยู่ติดติดกันอาคารข้างแล้วก็เสียชีวิต

พยาบาลก็มีแต่ผู้หญิงก็ตกใจก็วิ่งออกมา
แล้วก็วิ่งออกมาเสร็จผู้ป่วยเนี่ยวิ่งออกมาแล้วก็มาที่ระเบียง

ก็หลังจากทางโรงพยาบาลได้รับแจ้งข้อมูลจากทางญาติของผู้ตายนะฮะ
เขามีอาการทางจิตอะไรพวกนี้อยู่ด้วยเนี่ยก็เลยคาดว่าพอเกิดความเครียดนะครับ
แล้วก็มีอาการป่วยทางจิตกำเริบก็เลยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ซึ่งทางแพทย์ไม่รู้ข้อมูลอาการป่วยทางจิตของผู้ตายมาก่อนนะครับ
ในระหว่างการกักตัวเนี่ยนะฮะเนื่องจากก่อนที่จะมากักตัวที่โรงพยาบาล
แพทย์ก็ซักประวัติแล้วแต่ว่าผู้ตายไม่ได้เปิดเผยประวัติให้รู้ทั้งหมด นะฮะ
ว่ากระบวนการในการกักตัวทำถูกต้องตามหลักทุกอย่าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ทัน
ที่ให้ยาแล้วก็กักกักตัว ก่อนหน้านี้เขามีอาการเครียดหรือว่ามีอาการอะไรหรือเปล่าคะหลังจากที่ถูกกักตัว เออตั้งแต่ที่ผ่านมายังไม่มีนะครับที่รายงานอาจจะมี โรคประจำตัวบางอย่างเช่นความดันโลหิตสูง
ซึ่งก็ให้ยาเพื่อรักษาอยู่นะครับส่วนยาโรคอื่นเนี่ย
ทุกอย่างเรียบร้อยดีมีมีไข้แต่ว่าไข้ตอนช่วงแรก
ของที่ ตามแนวทางการรักษาของกรมการแพทย์
ไข้ลงไม่มีอาการหอบเหนื่อยอะไรแค่เรื่องโรคประจำตัวเดิม
ก็คือเรื่องความดันโลหิตสูงที่ที่ยังคุมได้ไม่ค่อยดีมากนัก
แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ที่พอยอมรับได้ครับ
สรุปว่าไม่มีเชื้อโควิดถูกไหมครับ ครับ
ตอนนี้การรักษาเนี่ยน่าจะหายหายเรียบร้อยดีแล้วเรื่องน่าจะหายดีเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นใช่ไหมคะหรือว่า นี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวเนี่ย
จากท่านต้องเปิดเผยว่าไปไหนมาไหนเสี่ยงแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ประวัติส่วนตัวท่านท่านอย่าไปปิดบางแพทย์นะ
ใช่ค่ะโรคประจำตัวต่างโดยเฉพาะอาการป่วยทางจิตทางประสาทอันนี้สำคัญ ใช่นะ
ว่ามีอาการซึมเศร้ามีอาการความเครียดแบบไหนยังไงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเครียด
ผู้ป่วยที่พักอยู่ในสถาบันดังกล่าวบอกว่า
หลานชายของผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเป็นคนรูปร่างใหญ่แรงเยอะ
ก่อนหน้านี้เคยโทรหายาดทุกคนเลยนะครับช่วงกักตัวนะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วไม่ต้องห่วง
คือบอกเหมือนกับจะเป็นการสั่งลามากกว่า
ไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วจริงอย่างนี้
ญาติก็ดีใจนะตอนนั้นที่ได้ข่าวว่าเออเดี๋ยวจะกลับตัวแล้ว
เดี๋ยวจะได้กักตัวจะพ้นการกักตัวแล้วเดี๋ยวจะมารับกลับบ้าน
แต่กลับกลายเป็นว่าได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวจากโรงพยาบาลว่า
เสียชีวิตจากการกระโดดลงมา
มีคนขับรถสำล้อนะครับ ที่ชื่อ นกนะฮะอายุสี่สิบห้าปีเขาเป็นผู้หญิงนะฮะ
เขาขับรถสามล้อรับจ้างจอดอยู่ใต้ระเบียงที่ผู้ตายกระโดดลงมาเลยนะฮะ
แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น บอกว่าโอ้โหพอรู้ข่าวว่ามีคนกระโดดตึก โรงพยาบาลลงมาเสียชีวิตตกใจมาก
ยิ่งมารู้ว่าเป็นช่วงการกักตัวเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าก็ยิ่งกลัวแล้วก็ตกใจใหญ่
จอดรถสำล้อรับจ้างตรงนี้มาหลายปีแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
คิดว่าผู้ตายน่าจะเครียดเรื่องส่วนตัวอะไรบางอย่างก็เลยคิดสั้น
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ย พี่ที่ขี่ สามล้อรับจ้างก็เลยบอกว่า คือมันเครียดทุกคน
ทุกคนทุกอาชีพ ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยผู้กักตัว คนประกอบอาชีพทำมาหากินอย่างอื่นเขาก็เครียดเหมือนกันหมดนั่นแหละ
จะได้ข่าวเมื่อเช้านี้เองเห็นเขาคุยกันก็เลยเพิ่งจะได้ข่าวว่าเช้านี้

มาคุยว่ามีคนกระโดดตึก
ตกใจสิพี่ก็ไม่เคยเห็นนะนะไม่เคยเจอ
เขาก็ต้องเครียดเรื่องส่วนตัวเขาด้วยหรือเปล่า
ต้องมีเรื่องส่วนตัวเขาด้วยแหละเขาถึงจะกระโดดลงมา
เครียดเศรษฐกิจไม่ดีเลยวิ่งไม่รถไม่ดีเลยตอนนี้

ใช่เงินหาไม่ได้เลยตอนนี้
ยิ่งมาเจอข่าวแบบนี้คนยิ่งไม่กล้ามากันใหญ่เลย
ก็เครียดกันหมดทุกภาคส่วนนะคะก็อยากจะให้คนใกล้ชิดก็ช่วยกันดูแลหน่อย
ส่วนสถานที่กักตัวเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
ดูพวกประตูหน้าต่างในชั้นสูงอะไรแบบนี้เขาก็จะระวังให้มากกว่านี้นะคะว่าเออต้องล็อกเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย